ต้นด้วยเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหสงสารเด็กคนนี้เหลือเกิน

ทารกแบบเพิ่งคลอดเลยนะครับ
วันนี้มีชาวบ้านนะตอนเช้าเลยนะฮะ

แล้วไปเจอเนี่ยเขาได้ยินเสียงร้องของเด็กก่อน

นี่แถวที่เป็นจุดกองขยะด้วยนะ

ใช่แบบเพิ่งคลอดเลยนะฮะ
พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เดี๋ยวลองดูดูคลิปตรงนี้หน่อยนะฮะ

ดูสิโอ้โหมันทิ้งได้ไง โอ้โห หิว หิว โอ้ ดูสิครับโอ้โห ผมจูง

เอ้าเสียงเด็ก
โอ้โห เด็กผู้ชาย โอ้ยตายแล้วลูก
เอ้ย โอ้ยหิวอะลูกอะหนู ก็ คราบไงคราบทิชชู่ที่เขาอุดปากมัน หิว แล้วอะไรขาว ทิชชู่

อะไรวะเนี่ย โอ้ยดูสิ
คืออย่าถามว่ากี่เดือนกี่วันเลยฮะ
น่าจะเพิ่งคลอดมาแบบไม่ถึงวันด้วยซ้ำ
ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะนี่หิวเลยนะฮะ
อ้าปากยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูดนม
แม่เลยอะค่ะคุณผู้ชมครับคือ
เช้าวันนี้ช่วงเช้ามืดเลยนะครับชาวบ้าน
เขามาเดินเล่นกันแถวพื้นที่ซอยโพธิศาลหนึ่งทับหนึ่งหมู่หกตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนที่มาเจอคนแรกเนี่ยคุณลุงสุรชัยบอกจูงสุนัขมาเดินเล่นแถวนั้นจะมีจุดที่เป็นที่ทิ้งขยะนะเป็นกองขยะอยู่นี่ตรงนี้นะฮะค่ะ
ได้ยินเสียงเด็กร้องนะก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยดู ไปเจอเด็กทารกฮะเป็นเพศชาย อยู่ในถุงพลาสติก โดยมีทิชชู่เนี่ยกระดาษทิชชู่เนี่ยห่อตัวอยู่ ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะครับนี่ฮะ กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา อืม
นี่ก็มาช่วยเหลือเด็กทารกคนนี้นะครับ ทีนี้พอย้อนไปเนี่ยเออมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ กู้ภัยบอกว่าก่อนที่ชาวบ้านจะแจ้งว่าเจอเด็กทารกถูกทิ้งอยู่ที่กองขยะนะ ก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมง กู้ภัยได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือ จากหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี ผิวขาวหน้าตาดีเธอบอกเธอมีอาการตกเลือด อยู่ที่ห้อง ค่ะ
พักที่เป็น ห้องเช่า ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับจุดที่เจอเด็กคนนี้ ตอนนั้นน่ะตอนที่กู้ภัยไปช่วยผู้หญิงที่เขาแจ้งเหตุนี่เห็นไหม กู้ภัยบอกไปถึงห้องเช่าอะ เลือดหยดเป็นทางเลยตั้งแต่ชั้นล่าง ขึ้นไปถึงชั้นสองที่เป็นห้องพักของผู้หญิงที่แจ้งขอความช่วยเหลือ แเออ ค่ะ อืม ค่ะ ล้วมันมีลักษณะเหมือนเยื่อหุ้มรกเป็นรกของเด็กอะมันตกอยู่ในในห้องด้วยพอเข้า
ในห้องของคนเจ็บอะ แต่ว่าเจ้าของห้องที่เป็นผู้หญิงบอกอ๋อไม่ใช่รกเด็กอะไรหรอก เป็นเศษซากประจำ เหรอคะ
เดือน เธอตกเลือด

ไว้นะฮะ
รับแจ้งเบื้องต้นตอนประมาณตีห้ากว่า
ได้รับแจ้งว่ามีหญิงตกเลือดที่โรงแรม

เป็นประจำเดือนเขาบอกอย่างนี้เขาเป็นประจำเดือนผมก็เลยถามน้องว่าเป็นประจำเดือนจริงใช่ไหม
เพราะว่าเห็นว่าเลือดออกเยอะมากเลย
เลือดมันออกตั้งแต่ ชั้นสองลงมาชั้นล่างเลยครับ อืม
เพราะว่าเลือดมันออกเยอะมาก ผิดปกติครับ นี่ฮะ

ก็มีชาวบ้านแจ้งว่าเจอเด็กทารกถูกทิ้งอยู่ที่กองขยะ
คือมันประจวบเหมาะกันเกินไปหรือเปล่า
ทีนี้เขาก็เล่าแบบไล่ย้อนเลยนะฮะตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดของหอพักที่เจอผู้หญิงที่ว่าเขาตกเลือดอยู่เลยนะฮะ
แล้วขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยท่านผู้ชมดูนี่ฮะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุผู้หญิงแจ้งขอความช่วยเหลือก่อนจะเจอเด็กทารก
นะครับกล้องวงจรปิดของหอพักแห่งนี้เห็นผู้หญิงสวมเสื้อสีขาว
นุ่งผ้าเช็ดตัวเดินถือถุงพลาสติกลงมาจาก หอพัก
อันนี้เป็นรอบแรกเลยนะฮะ แล้วก็เดินผ่านไป ถุงพลาสติก
ถุงอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมครับนี่เธอที่ที่นุ่งอยู่เนี่ยเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ
ท่อนล่างเนี่ย หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้เดินกลับมาที่หอพักแห่งนี้อีกครั้ง
แล้วท่านผู้ชมดูนี่ โอ้โห เลือดไหลลงมาจากขา
ขอโทษนะคะ ประจำเดือนไม่น่ามาขนาดนี้ไหมคะ
และถุงพลาสติกในมือที่ลงไปตอนแรก ไม่มีแล้วนี่นี่อุ้ยลื่นนี่คือลื่นเลือดตัวเองเลยนะ
ใช่ นี่ไง คือหลังจากนั้นเนี่ย
เธอก็โทรแจ้งกู้ภัยไง แล้วกู้ภัยก็มาแล้วเธอบอกว่า ค่ะ
โอ๊ยประจำเดือนเธอเลือดออกเยอะ แล้วชาวบ้านก็แจ้งว่า
เจอเด็กทารกอยู่ที่กองขยะค่ะตำรวจไปโรงพยาบาลเลยนะฮะ
เพราะว่าตอนที่กู้ภัยเขาไปช่วยผู้หญิงคนนั้นเขาพาไปส่งโรงพยาบาล
นี่ฮะ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับอายุสิบเจ็ดปี
สมมุติว่าชื่อไอซ์ก็แล้วกัน ไอซ์บอกกับตำรวจว่า
เธอเนี่ยไม่รู้ตัวมาก่อนว่าตั้งท้อง
เพราะว่าประจำเดือนของเธอเนี่ยยังมาเป็นปกติทุกเดือนเลยนะ
เพียงแต่ว่ามันมาแบบน้อยมาแบบกระปิดกระปอย
จนกระทั่งตีสามที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกเธอปวดท้องมาก
แล้วมันมีน้ำเนี่ยไหลออกมาจากช่องคลอด
ก่อนจะมีเด็กเนี่ยคลอดออกมาด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูก
เธอก็เลยเอาเด็กเนี่ยห่อทิชชู่ใส่ถุงพลาสติก
เอาไปทิ้งเอาไว้ที่กองขยะแถวหอพัก โอ้โห
แต่ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อในคำให้การนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไป
ตอนนี้ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนเพราะยังไงก็คนใกล้คลอด
ตอนนี้ก็เลยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนทารกเพศชายคนนี้นะครับน้ำหนักนี่โอ้โหสมบูรณ์เลยนะฮะสามพันเจ็ดร้อยกรัม
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี
อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วเช่นกัน

ตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งชื่อให้ไว้ก่อน

ที่ชาวบ้านเขาตื่นแต่เช้า
แล้วเขาก็ไปเดินเล่นจูงสุนัขไปเดินเล่นกันผ่านแถวกองขยะ

ถ้าไม่ร้องออกมาเนี่ยไม่รู้จะโชคดีหรือเปล่า